ทับใจที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคนหนึ่งนะครับ นักเรียนคนนี้อายุ สิบสอง ปีเอง
ครับ เขาเดินฝ่าสายฝนนะครับลมก็แรงฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก
เพื่อจะไปเก็บผืนทงชาติที่ปลิวตกลงมาบนถนน
ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เด็กนักเรียนคนนี้ตอบว่าเขาจำฝังใจ
ครับคุณครูสอนตลอดว่าทงชาติเป็นของสูง

ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้พร้อมๆกันครับ

นะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนอ่างทอง
ปัธมโรธวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
เดินลุยฝ่าสายฝนไปเก็บผืนทงชาติจำนวนสี่ผืน
หลังถูกพายุพัดกระหน่ำตกลงมาจากป้ายหน้าโรงเรียน
โดยที่ไม่หวั่นแม้ว่าฝนจะตกหนักขนาดไหนก็ตาม
ภาพนี้ก็ถูกแชร์ผ่าน เฟซบุ๊ก ของนายสุริยะเจริญอายุ สิบหก ปีนะครับ
เป็นนักเรียนรุ่นพี่ครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
พร้อมทั้งมีข้อความว่านับถือใจเด็กคนนี้จริง
วันนี้ที่โรงเรียนฝนตกหนักมากจนธงที่ปักอยู่ข้างบนป้ายหักลงมาจำนวนมาก
เวลาผ่านไปนานรถหลายหลายคันก็ขับผ่านไปมาเหยียบย่ำทงชาติไทย
กลางสายฝน จนกระทั่งมีเด็กคนหนึ่งเดินมาเก็บธง
แสดงให้เห็นถึงความรักความเคารพต่อประเทศชาติไทย
ล่าสุดนะครับก็มีผู้ที่แชร์ภาพนี้ไปกว่า หนึ่งพัน ครั้ง
หลายคนก็ชื่นชมในความดีของเด็กชายคนนี้เป็นจำนวนมากครับ
โดยทีมข่าวลงพื้นที่พบว่าเด็กชายคนในภาพชื่อว่าเด็กชายประทีบช่วงชู
อายุ สิบสอง ปีนะครับเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งห้องสอง
ของโรงเรียนอ่างทองปัธมโรธวิทยาคม น้องประทีปบอกว่าช่วงเย็นวานนี้ครับ
ตนเองก็กำลังจะเดินผ่านซุ้มประตูโรงเรียนที่มีการประดับธงชาติอยู่ด้านบน
และมีพายุพัดกระหน่ำทำให้ธงชาติเนี่ยตกลงมาด้านล่าง
จึงเดินฝ่าสายฝนไปเก็บเอาไว้ เพราะจำสิ่งที่คุณครูสอนไว้เสมอ
ทงชาติเป็นของสูงไม่ควรอยู่ที่ต่ำ
โดยที่ตนเองก็ไม่ทราบมาก่อนว่าจะมีคนถ่ายรูปเอาไว้ได้ด้วยนะครับ
ลองไปฟังเสียงสั้นๆครับของเด็กใจดีคนนี้ครับ
ทำดีไม่ต้องหวังผลก็ได้ครับ ธงชาติควรอยู่ที่สูงครับ
ดีไม่ต้องหวังผลก็ได้นะครับประโยคสั้นแต่กินใจจากน้องประทีพนะครับ
บอกว่าตัวเองแล้วก็คุณครูทุกคนในโรงเรียนพอทราบข่าวนี้ก็ชื่นชมถึงความดีของนักเรียน
โดยทางโรงเรียนจะมอบโล่ประกาศนียบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติประวัติอันดีงามให้กับนักเรียนคนนี้ต่อไป
นั่นก็คือน้องประทีปช่วงชูอายุ สิบสอง ปี ชั้นม หนึ่งทับสอง นะครับ